เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ช้างป่ายกโขลงบุกเข้าไปอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วค่ะ
คุณผู้ชมกว่า สี่สิบ ตัว โดยมีช้างแม่ลูกอ่อนบางตัวไม่ยอมกลับเข้าป่า
เจ้าหน้าที่ต้องมีการวางกำลังในการผลักดันแล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านนะคะ
ในพื้นที่จังหวัดตราดค่ะ นายพศวัตนะคะ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้ว
ในพื้นที่ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดคลื่นความเร็ว
เคลื่อนที่เร็วค่ะเฝ้าติดตามช้างป่ากว่า สี่สิบ ตัวที่เข้ามาในอุทยาน
พบว่ามีช้างช้างช้างเล็กช้างใหญ่แล้วก็มีช้างพังที่ตกลูกอยู่บนเขา
ซึ่งช้างโขลงนี้ก็ยังไม่กลับเข้าป่านะคะแล้วก็พบว่าช้างโขลงนี้เนี่ย
พากันออกหากินอาหารต่างในพื้นที่เกษตรกรต่างที่มีการทำกิน
เนื่องจากว่ามีร่องรอยของช้างป่าที่มีการเหยียบย่ำตามเส้นทางการท่องเที่ยวของอุทยาน
ร่องรอยตามทางขึ้นเขาร่องรอยที่พักอาศัยที่อยู่ในพื้นที่อุทยานนะคะ
ซึ่งช้างป่าชุดนี้นะคะได้มีการออกจากอุทยาน
ต้องให้เจ้าหน้าที่ทั้งอุทยานเนี่ยรวมถึงจิตอาสาชุดเคลื่อนที่เร็ว
ต้องร่วมมือกันในการเฝ้าระวังเพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายกับชาวบ้านในพื้นที่บ้านหมื่นด่านนะคะ
ที่มีทั้งชุมชนที่อยู่อาศัยพื้นที่การเกษตรจำนวนมาก
เบื้องต้นนะคะช้างป่าก็ได้มีการเหมือนกับเข้ามาในพื้นที่บ้านหมื่นด่าน
แล้วก็มีการผลักดันออกไปจากชายแดนนะคะ
เห็นบอกว่าผลักดันไปถึงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยเหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างป่า
ในปัจจุบันมีแนวโน้มที่จะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
ด้วยสภาพแวดล้อมที่พื้นที่ป่าเปลี่ยนแปลงไป
ขณะนี้เดียวกันนะคะถึงเวลาแล้วค่ะที่หวังว่าคุณผู้ชมหรือว่าชาวบ้านทุกคน
สิ่งมีชีวิตที่อยู่ร่วมกันให้สมดุลด้วยสโลแกนคนช้างป่าเคยพึ่งพาและผูกพัน
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกรองค่ะ